สามีของนักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังคุณกระต่ายพันนิพากันนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะอดีตภรรยาคุณเอมิรานะคะ
เธอก็ได้โพสต์ว่าเธอชนะคดีพรากผู้เยาว์และศาลตัดสินจำคุกครูไพบูลย์แปดปีค่ะ และหลังจากที่ข่าว ค่ะ
พิพากษาของสารแพร่สะพัดไปทั่วนะคะ
ว่าครูภัยบูลถูกสารตัดสินให้จำคุกแปดปี
ในคดีพรากผู้เยาว์ซึ่งคุณเอ๋เนี่ยค่ะอดีตภรรยาเป็นคนฟ้อง
ทีมข่าวของเรานะคะก็ได้พยายามติดต่อหาครูภัยบูลแล้วนะคะ

แต่ครูคงไม่สะดวกนะไม่ได้รับสายเลยค่ะ
แต่ในโลกโซเชียลค่ะก็มีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
ครูภัยบูลได้โพสต์ภาพภาพนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ได้ดูค่ะ
เป็นภาพที่นั่งทานอาหารกับน้องกระต่ายภรรยาคนปัจจุบันค่ะ
ภาพนี้เลยด้วยสีหน้าที่เรียกว่ายังยิ้มออก
แถมชูสองนิ้วนะคะ ให้ดูแคปชั่นค่ะอ้าวไปซื้อเลข
เอาเด้อพี่น้องงวดนี้มีแท่แปดเจ้ามืออย่าอันเด้อครับนะคะ

ค่ะเพราะว่าจากก่อนหน้านี้ที่คุณเอ๋เขาโพสต์เออแปดปีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็แฮชแท็กด้วยนะคะ
บอกว่าใจเย็นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนักข่าวเนี่ยค่ะ
บอกว่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการค่ะ
ใครที่ส่งกำลังใจให้มาก็ขอขอบคุณมาก
แต่ใครที่ไม่ให้กำลังใจก็ไม่ว่าอะไร

แต่ทุกอย่างก็สู้กันตามขั้นตอนของศาล
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของครูไพบูลย์ที่ไลฟ์สดกันหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ สำหรับใครที่ไม่ให้กำลังใจก็ ก็แล้วแต่ แต่ผมจะขอบคุณเฉพาะคนที่ให้
กำลังใจไม่ได้เกี่ยวกับกระต่ายนะครับ มันเป็นเรื่องของ อดีต อดีตคนเก่าของผมที่เขามาฟ้องผมครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับกระต่ายเลยเหมือนศาลเขามีหน้าที่ตัดสินให้เขาก็ต้องตัดสิน ไม่ว่าจะตัดสินมาแบบไหน มันก็ต้องอุทธรณ์กันอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ก็สู้กันไปครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม